แต่เรื่องของงานศพยังไม่ได้หมดแค่นี้
คืออันนี้เป็นเรื่องพิธีกรรมของชาวอีสานใต้ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ

แม่ม่ายจะต้องออกมาตีหม้อ
แล้วเขาทำเพื่ออะไรไปดูค่ะ
เห็นไหมคะนี่เป็นพิธีกรรมของเขานะคะ
การตีหม้อในพิธีทำบุญตั้งพระ
เป็นพิธีโบราณของชาวอีสานใต้เขานะ
ในอำเภอขู่ขันจังหวัดสุรินทร์
เขาบอกว่ามีมานานทำสืบทอดกันมาเป็นร้อยปี
พิธีตีหม้อนะคะจะตีเฉพาะช่วงที่เขาทำพิธีเคลื่อนย้ายศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเห็นไหมคะ
ที่สำคัญจะต้องใช้แม่ม่าย
ที่บอกไปว่าต้องใช้แม่ม่ายเป็นคนตีเท่านั้น
เพราะเขาบอกว่าการตีหม้อเปรียบเสมือนท่าทั้ง๔
คือดินน้ำลมและไฟ
ที่แตกสลายเหมือนกับร่างกายคนเราที่ตายไปแล้วอะค่ะ
และที่ต้องให้แม่ม่ายมาตีเพราะว่า
ถ้าหากว่าเอาผู้หญิงที่ยังมีสามีอยู่มาตี
จะทำให้สามีหรือคนในครอบครัวนั้นมีอันเป็นไปได้

ใช่และถ้าหากไม่ตีก็ไม่สามารถเคลื่อนศพไปเผาได้
แล้วพิธีนี้บอกเลยว่าหาดูยากมาก
เพราะเขามีแค่เฉพาะในพื้นที่นั้นนะ
และมันก็ยังเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่ด้วย
ไม่เชื่อไม่ลบหลู่แล้วกันอันนี้เล่าสู่กันฟังเป็นพิธีกรรมนะคะ
นี่เราดูพิธีตีหม้อไปแล้วคุณชนะเคยตีหม้อไหม
ผมเคยเป็นกีฬาโบราณเป็นกีฬาพื้นถิ่น

มันก็มืดนะคุณปิดไฟทำไมอะ มัน

ไม่ได้ ไปต่อไม่ได้แล้ว